มีหนึ่งคลิปมาให้คุณผู้ชมดูให้พี่เบิร์พี่อุ๋ยช่วยดูด้วย
คนที่เขาถ่ายเขาบอกว่าเชื่อเหลือเกินว่าคือวิญญาณของพ่อเขาที่เสียชีวิต
แล้ววันที่ดวงไฟปรากฏเป็นวันที่ต้องไปเก็บกระดูกของคุณพ่อ
มีดวงไฟลอยมามีเสียงดังขึ้นเชื่อว่าพ่อมาบอกลาครั้งสุดท้าย
แต่ว่ามีบางส่วนเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นมุมมองของวิทยาศาสตร์
มันคือการตกกระทบของแสงหรือเปล่าไปดูภาพนี้ครับ

ชัดเจนนะ วงแดงๆอะเห็นไหม
ดวงไฟกลมอย่าลอยผ่านว่าไป

คือผมพยายามมองมันมีแมลงไหมนะมันมีตัวอะไรไหมนะ
มันก็ไม่ได้มีเนอะถ้ามองกันแบบนี้เนาะมันก็เป็นดวงไฟ
เนี่ยลอยผ่านไปอันนี้เขาเห็นจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับนะฮะเนี่ยครับ
อยู่ในบ้านหลังหนึ่งคุณผู้ชมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
ลูกสาวของเจ้าของบ้านซึ่งเจ้าของบ้านเสียชีวิตไปแล้วนะ
พ่อกลับบ้านในวันเก็บกระดูก
คนโพสต์คือนางกรยาพินโยคำอายุสี่สิบสามปี
เขาโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาครับ

น่าจะเป็นดวงวิญญาณของพ่อที่กลับบ้านมาในวันเก็บกระดูกจริง
เพื่อให้ความกระจ่างมันเกิดขึ้นทีมข่าวไปถามคุณกรยา
เธอพาไปชี้ดูกล้องวงจรปิด
บ้านหลังนี้คือทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ชั้นล่างเปิดเป็นร้านรับสกรีนเสื้อ
ในตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เธอก็บอกว่าเชื่อไหมคุณ

มันจะมีเสียงเคาะเครื่องรีดเสื้อสกรีนด้วยนะ

แล้วหมาที่เลี้ยงไว้ก็เห่า
แล้วหลังจากนั้นพอเสียงดังพอหมาเห่าก็มีดวงไฟลอยพาดผ่านกล้องไป
ทำให้เห็นนะฮะซึ่งจริงจริงแล้วเขาบอกว่าเป็นกล้องอินฟาเรท
ก็จับภาพความเคลื่อนไหวความร้อนต่างได้
แล้วก็สามารถจับภาพดวงไฟดังกล่าว
เลื่อนลงมาจากบนนั้นลงมาซ้ายแล้วก็ลับหายไปจากมุมกล้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ของวันที่สิบแล้วถามว่าวันนั้นมันมีความสำคัญยังไงล่ะ
เขาบอกวันนั้นคือวันที่ตัวเธอและครอบครัวต้องไปเก็บกระดูกของพ่อที่เสียไป
พ่อเสียวันที่หกสวดสามวันเจ็ดแปดเก้าแล้วเผาใช่ไหม
แล้วก็ไปเก็บกระดูกของเช้าวันที่สิบวันนั้นต้องไปเก็บกระดูกตอนเช้าพอดี
แต่ดวงไฟมันเกิดขึ้นตอนตีสี่ของวันที่เก็บกระดูกพอดี
ทุกคนเชื่อว่าวิญญาณของพ่อมาเยี่ยมบ้าน ที่เคาะนั่นน่ะพ่อมามาบอกว่าพ่อจะไปแล้วนะ
ตื่นนะเดี๋ยวพ่อจะไปแล้วนะอะไรแบบนี้แล้วก็ดวงไฟก็เลยปรากฏ
ไปฟังเสียงของลูกสาวผู้เสียชีวิตนะครับ
แกแกก็ไปหาลอยไปหาที่รถถีบอ่ารถถีบเสร็จพี่ก็ดูไปสัก
พี่ก็เปิดไปเรื่อยๆดู สักระยะหนึ่งประมาณสักสิบนาที ก็มีอีกลูกหนึ่งเป็นลูกที่ในคลิปนะคะ คือลอยจากประตู คือลอยผ่านหน้ากล้อง
และทีนี้กล้องตัวเนี้ยมันจะเป็นกล้องที่จับความร้อน คือกล้องที่จะหันตามความร้อนคือบุคคลเคลื่อนไหว ซึ่งถ้ามันเป็นฝุ่นแมลงแล้วเนี่ยมันจะเล็กโมเลกุลที่เล็กกว่ากล้องจะเคลื่อน

หมาวิ่งไปวิ่งมากับจับแต่วันนั้นหมาเห่า หมาหมาตัวที่เห่ามากไอ้ ไอ้ทองเห่า หมาเห่าไอ้ทอง
ชีวิตอีกคนหนึ่งนะฮะน้องสาวคุณกรยาเขายืนยันได้ยินเสียงเคาะจริง
มันมีเสียงเคาะอันนี้เครื่องนี้อยู่ซ้ายมุมเนี่ยนะ
มุมซ้ายเนี่ยมันเป็นเครื่องรีดเสื้อสกรีนมันมีเสียงดังตึ้งตึ้ง
เขาก็เชื่อเหลือเกินว่าพ่อเนี่ยมาเคาะอยากจะให้ลูกตื่นเพราะอยากจะมา
ร่ำลาลูกเป็นครั้งสุดท้ายว่างานเถอะถามว่าแล้วทำไมถึงเชื่อแบบนั้น
นี่อย่างนี้อย่างนี้เขาบอกว่าปกติแล้วพ่อเป็นคนขี้เล่น
ตอนมีชีวิตอยู่พ่อขี้เล่นชอบจะหยอกล้อกับลูกหลานเป็นประจำ
เชื่อว่าทุกวันนี้เนี่ยนะพ่อเนี่ยวิญญาณของพ่อเนี่ย
คงจะเฝ้ามองลูกหลานอยู่แล้วก็ดูแลกันอยู่ที่บ้าน
เรื่องนี้เขาบอกว่าอะเป็นความเชื่อสู่บุคคลแต่ฐานะลูกอืม
เชื่อเชื่อแน่ว่าพ่อมาอย่างที่คุณกรยาบอกว่าวิญญาณมาเนี่ย
คือดวงไฟมันเกิดขึ้นสองรอบแต่กล้องจับได้หนึ่งครั้ง
แล้วมุมซ้ายที่ดวงไฟมันลงไปคือรถจักรยานของพ่ออืม
เหมือนดวงไฟว้าไปที่รถของพ่ออะไรแบบนี้ดวงจิตเขาสื่อกัน
อันนี้อันนี้ความเชื่อแล้วอันนี้ความเชื่อล้วนใช่
แล้ววิทยาศาสตร์เป็นไง อ่า มันก็ต้องอีกมุมมองหนึ่งใช่ไหมฮะ
หรือว่าอาจารย์ออสอาจารย์ออสเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
เขาก็เห็นคลิปนี้เขาบอกว่าดวงไฟที่เห็นเนี่ยนะ

คือกล้องวงจรปิดเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ย
มันจะมีรังสีอินฟาเรทส่องไปกระทบกับวัตถุ
ทำให้สามารถมองเห็นวัตถุได้ในที่มืด
เช่นสมมุติแมลงหรือสิ่งสกปรกมันผ่านหน้ากล้องไป

รังสีอินฟาเรทจะส่องไปกระทบ

ทำให้เห็นแสงเป็นวงกลมผ่านหน้ากล้องไป
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดบ่อย
ไม่ถือว่าเป็นเรื่องลี้ลับหรือว่าเป็นเรื่องของวิญญาณ
อันนี้มุมมองของวิทยาศาสตร์นะ ฟังเสียงอาจารย์ออสหน่อยครับ ค่ะ ซึ่งกล้องวงจรปิดตอนกลางคืนเนี่ยจะมีรังสีอินฟราเรด นะครับเพื่อที่จะทำให้สามารถมองเห็นได้ในที่
ยกตัวอย่างเช่นมีแมลงตัวเล็กๆนะครับ บินผ่านหน้ากล้องรังสีอินฟราเรดก็จะไปสะท้อน ฉายไปแล้วก็ไปสะท้อนกับแมลงตัวนั้นกลับมาที่หน้ากล้องเซ็นเซอร์ก็จะจับ
คล้ายๆกับว่าเราเห็นเป็นดวงไฟประหลาดวิ่งจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับซึ่งลักษณะอย่างนี้เราเห็นค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดอินฟราเรด อ่าอันนี้ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งแต่ ลูกหลานเขาเชื่อ นะฮะไอเนี้ยมันอาจจะเกิดได้จากอ่ามันลงแมลงใช่ไหม แต่เสียงเคาะเนี่ย เออเสียงเคาะ เครื่องรีดเสื้อเนี่ยมันมาจากไหนล่ะ เออปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ย อืม อืม ฮะ อืม ครับ เออ มาจากไหนนะ เออ โอ้โอ้ อืม อะคราวนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกัน ครับ ใช่